มาดูเรื่องของการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะคะ
ซึ่งวันนี้ในส่วนของเพื่อไทย
นายชูศักดิ์สิรินินสสบัญชีรายชื่อของเพื่อไทย
และรักษาการหัวหน้าพักเพื่อไทย
ก็พูดถึงการเดินหน้าจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ซึ่งจะต้องทำประชามติถามประชาชนเนี่ยนะคะ
ซึ่งพักเพื่อไทยเห็นควรให้ตั้งคำถามว่าประชาชน
เห็นควรหรือไม่ที่จะให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
โดยกระบวนการสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูลหรือสสร.
ซึ่งจะเสนอให้คอรมอลนำไปพิจารณาว่าจะใช้ตามนี้
หรือว่าจะปรับแก้ตามความเหมาะสม
จากนั้นก็ให้กรกตจัดให้มีการลงประชามติ
โดยใช้เวลาไม่น้อยกว่า เก้าสิบ วัน แต่ต้องไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน
แล้วก็ต้องเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูล

มาทำหน้าที่ยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ซึ่งก็คาดว่ากระบวนการทั้งหมดใช้เวลาไม่เกินสามปี
ซึ่งกรณีที่พักเก้าไกล
เสนอต่อผู้แทนรัศดรให้เลื่อนวาระการพิจารณาคำถามประชามติ
เพื่อจัดทำรัฐธรรมนูลขึ้นมาพิจารณาก่อน

นายชูศักดิ์ชี้แจงบอกว่าเข้าใจสาเหตุที่พรรคก้าวไกลเสนอ
แต่ถึงแม้สภาพผู้แทนรัศดรเห็นด้วย
ก็ยังไม่จบเพราะว่ายังต้องเข้าสู่การพิจารณาของวุฒิสภาอีก
ก็ไม่รู้ว่าสวจะให้ผ่านหรือไม่
เพราะฉะนั้นการให้คอรมอเป็นเจ้าภาพเรื่องนี้
น่าจะย่นระยะเวลาได้เร็วกว่านะคะ

ว่าการจัดทำรัฐธรรมนูลใหม่ทั้งฉบับ
อาจจะกระทบต่อหมวดหนึ่งและสองเกี่ยวกับความมั่นคงและสถาบันพระมหากษัตริย์นายชูศักดิ์มองว่ารัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบห้า กำหนดไว้อยู่แล้วว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองของรัฐไม่ได้
และก็เชื่อว่าคงไม่มีใครประสงค์จะแก้ไขในหมวดหนึ่งและสอง
ขณะที่วันนี้นะคะนายชูศักดิ์ในฐานะหัวหน้าพัก
และประธานคณะทำงานด้านกฎหมายพักเพื่อไทย
ก็นำสอสอของพักเข้ายื่นร่างกฎหมายสองฉบับ
ต่อในวันมุธมัธนอมธาประธานสภาผู้แทนราษฎรค่ะ
ประกอบด้วยร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่า
ด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต
และร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่า
ด้วยพิธีพิจารณาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
สาระสำคัญก็จะเป็นการให้สิทธิกับผู้เสียหายฟ้องร้องได้เอง
นำคดีขึ้นสู่ศาลเพื่อพิสูจน์ความเป็นธรรม
ในกรณีที่ปปชสั่งไม่รับคำร้อง

ซึ่งเดิมเรื่องนั้นจะต้องตกไปค่ะ